คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพสวยๆแบบเมื่อสักครู่
เขาบอกว่ามันเป็นการแกะสลักเหมือนฝาผนังที่แบบอยู่ในถ้ำอะคุณ

จริงเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยสวยจริงสวยมากคุณผู้ชมค่ะ
ใครไม่เคยเห็นไปดูที่นี่อันนี้เป็นภาพนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหเป็นสำนักสงฆ์วัดถ้ำเกี่ยวอยู่บนภูเขาภูพานน้อยค่ะ
เขตบ้านแก้งที่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
นี่คือภาพมุมสูงค่ะของป่าเขาที่โอบล้อมสำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ
วัดนี้ค่ะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
รวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และมีประติมากรรมแกะสลักหินฝาผนัง
ภูเขาเป็นพุทธจำลองเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้า
รวมไปถึงพระเจดีย์พุทธคยาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ภายในค่ะ
เชื่อกันว่าใครที่ได้ไปขอพรกราบไหว้บูชาจะเป็นสิริมงคลกับชีวิต
และก็ยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีรุกขเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขา
ดูแลปกปักรักษาสวยมากคุณสามารถไปเช็คอินถ่ายรูปกันได้เลยนะ
นี่งานปฏิมากรรมเขาสวยจริงนะ
บอกดิฉันเลยเพราะปกติทุกวันอยู่บ้านนี่จะสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนตลอด